จะพาไปแก้บนกับไอ้ส้มฉุนครับ
ของดีของเด็ดชัยนาฏไปแล้วไอ้ส้มฉุนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ไปกันที่บริเวณศาลไอ้ส้มฉุนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ไปเจอกับคุณวันนาบุญเพ็งเป็นคนดวงเห็งถูกรางวัลอะไร
รางวัลที่สี่ สองใบนะรับเงินเป็นหมื่น
ยังไงเขาบอกว่าแปดหมื่นเลยนะ โอ้รางวัลที่สี่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ปก โอ้โห
ติสนใจแต่รางวัลที่หนึ่ง เหลือนี่ตอนนี้ แต่รางวัลที่สองที่สามที่สี่หรือที่ห้าโอ้ยก็ก็เยอะ โอ้โ ห
ไม่ธรรมดา งานนี้ครับคนดวงดีเขานำรูปปั้นไก่สองตัวรถไฟฟ้าสองคันมาแก้บนกับไอ้ส้มฉุน
คุณวันนาเผยว่าตัวเธอเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเหลือลอตเตอรี่ค้างแผง
ไอ้ของค้าง แผง นี่แหละ ทีเด็ด เหลือใบสองใบสามใบอะไรเงี้ย เหลือนี่ตอนนั้นนี่เหลือเยอะไหมครับ
แล้วสุดท้ายไม่มีใครซื้อแกก็เลยต้องเก็บเอาไว้สุดท้ายครับถูกจริง
ก่อนจะถูกแกบอกว่าแกมากราบไหว้ไอ้ส้มฉุนด้วยนะขอพรด้วยไอ้ไอ้ลอตเตอรี่ที่เหลือเนี่ย
ขอให้ถูกรางวัลได้ไหม ราวกับว่าไอ้ส้มฉุนประทานพรเธอบอกว่าเฮ้ยถูกจริงแฮะ
เรียกได้ว่าได้ทั้งทุนแถมมีกำไรกลับมาด้วย เขาก็เลยต้องมากราบไหว้แก้บนอย่างนี้นี่แหละครับ ค่ะ
กลับไปก็ว่าไปนะอันไหนของป้า อันไหนของป้าวันนา
ไม่รู้เลย เพราะว่าคุณ ป้าปักเอาไว้แล้วก็หันหลังมาคุยกับนักข่าว ไม่รู้ไม่รู้

แต่สุดท้ายป้าได้รางวัลที่สี่มา